โปรดติดตามตอนต่อไป
อาทีนี้ ก็ดูครับว่า
ดิฉันชอบความสุข

ซัอยดีครับ
สวัสดีครับ
เกาะติดทั่วไทย
ไปกับตรอนข่าวนะครับ

โอ้อ่าตบมือให้น้องๆ
กันหน่อยนะครับแหม่กำลังสวัสดีครับกำลัง เกาะติด สัญจรทั่วอาทิตย์ค่ะ
กำลังจะบอกคุณผู้ชมว่ากำลังเพลินเมื่อกี้ลำอยู่แทบตกน้ำไปเลยนะ
ไม่ใช่วันนี้คุณชนะไปอยู่นครสวรรค์กับการรายงานสดกีฬาแห่งชาติ
วันนี้ผมทัศนัยมาอยู่กับคุณใบตองในตลอดข่าววันนี้ครับ

แต่ว่าถ้าทำดีเดี๋ยวเราเอาคุณชนะออกเลยเนาะ

วันนี้ผมและคุณใบตองนำคุณผู้ชมมาอยู่ที่การแข่งขันเรือพายประเพณีนะครับ

สืบสารตำนานเจ้าพญาครั้งที่ สิบ ประจำปี สองพันห้า

ค่ะและที่สำคัญเลยนะคะต้องบอกว่าไฮไลท์สำคัญของการแข่งขันในวันนี้
นั่นก็คือการแข่งขันเรือพายนานาชาติสิบประเทศ
อ๋อ ก็มีการแข่งขันไปแล้ว
เมื่อสักครู่ทางด้านของสิงคโปร์เข้าที่หนึ่งไปไทยมาเป็นที่สอง
แต่ว่ารอบไฟนอลรอบสุดท้ายจะเป็นยังไงเดี๋ยว
เดี๋ยวรอติดตามชมกันนะคะในรายการศึกยอดฝีภายไทยรัฐสามโมงตรง
แต่ว่าเดี๋ยวเมื่อสักครู่นี้เราเห็นน้องรำกลองยาวสวยมาก

มาเต็มจัดเต็มมากนี่ถ้าไม่ติดว่าเป็นพิธีกรจะไปรำอยู่ด้วยใส่ชุดนี้แล้วนะคะ

มาจากโรงเรียนวัดทรายถาวรพรหมานุกูลค่ะ
วัดไซถาวรพรหมานุกูลเขตจอมทองนี่เองนะครับ
กรุงเทพมหานครนี่เองชื่อน้องอะไรคะ?

มสองเท่านั้นค่ะความสามารถแน่นมาก
ฝึกซ้อมกันมานานขนาดไหนคะ?
ประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์แล้วค่ะ เพื่องานนี้งานเดียว

ฝึกซ้อมกันมา สองถึงสาม อาทิตย์แล้ว
แล้วมีน้องอายุเท่าไหร่กันบ้างอยู่ชั้นอะไรกันบ้างคะ
มีมัธยมหนึ่งถึงสามค่ะ แล้วก็มี น้องน้องอยู่ป หกด้วยค่ะ ค่ะ

อันนี้ป .หก นะฮะ นี่ป .นี่ป .หก นะคะ หก คุณผู้
นะคะ กินข้าวเยอะนะครับ
เล่นอะไรคะวันนี้เล่นดนตรีอะไรครับ

แล้วถือ อะไร อันนี้อะไรอ้าวกลับแล้วเหรอลูก และที่ถือมานี่คืออะไรฮะ ถือกลับมา กลับครับ
กลับมาแต่เล่นกลองยาวเล่นกลับได้ด้วยนะ

เคปหกฝึกมาตั้งแต่กี่ขวบแล้วเนี่ยตัวเท่านี้เลยไหม

เป็นนักตีกับทีมชาติไทย

ขอบคุณมากครับ ขอบคุณค่ะ ฝึกซ้อมมา สอง สัปดาห์เต็มๆ

วันนี้น้องคงอยู่กับเราตลอดทั้งช่วงรายการเลยนะคะ

จากบรรยากาศของการรำกองยาวแบบนี้

เรือยาวเลย ค่ะไป ติดตาม ใช่ อะ
เดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศของกองเชียร์บน
ไปชมกันเลยครับ ค่ะ ครับท่านผู้ชมครับบรรยากาศ

ผมยืนอยู่ที่สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์นะครับ

ถือได้ว่าสนุกสนานมาก
เราไปติดตามชมการเชียร์ของสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์กันนะครับว่า

ครับก็เป็นจังหวะอะไรยังไง

นุกสนานของสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์
ว่าไม่แพ้ทีมอื่นๆเลยแล้วครับ
ที่มาร่วมสร้างสีสันในงานวันนี้

ที่ขณะนี้สนุกไม่แพ้กันเลยนะครับ

สวัสดีครับถ้าพูดกันก็ได้กับตรงแสนรุชักแจก
วัชริยะ
อยู่ร่องน้ำน้ำเงิน นี้ครับถ้าพูดกันง่ายๆกับตกแต่งชักแจ้จังหวัดเพชรบุรี
ผู้จัดการทีมอายุน้อยที่สุดเลยมานั่งอยู่กับผมแล้วเนี่ย น้องเบียร์ทำไมน้องเบียร์ น้อง
ด้านการแข่งขันเรือยาวนะครับ
ประเภท ห้าสิบห้า ฝีพายได้คู่ชิงชนะเลิศแล้วนะครับ
คือคู่แรกปัญญาปอนำโชคเต็งหนึ่งของรายการ
พายเอาชนะสาวสวยสุภาพรได้ทั้งสองรอบ
ส่วนอีกหนึ่งคู่พรพระแก้วที่หนึ่งจากสายบีลงพายกับเจ้าแม่ประดู่ทอง
ผลปรากฏว่าพรพระแก้วเอาชนะไปได้นะครับ

โดยรอบชิงชนะเลิศจะถ่ายทอดสดในเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
ส่วนฝีพาย ทีมนานาชาติครั้ง นี้มี ถึงสิบ ประเทศด้วย กันนะครับ อยู่ที่จันทร์ สถานี ได้ที่เปิดที่นั่นเดียว ที่นั่น
ได้แก่ประเทศจีน อังกฤษ ฮ่องกง อิหร่าน เกาหลีใต้ มาเก๊า มาเลเซีย
ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ และเจ้าภาพอย่างประเทศไทย แล้วครับ นักเรียนที่ตั้งแต่ เสด็จไป ได้
ส่วนนักพากย์ก็มีพากย์ทั้งภาษาไทยรวมถึงภาษาอังกฤษนะครับ
คุณใบตองคุณก๊อฟฟี่ครับถือได้ว่ากองเชียร์ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ขณะนี้จากหลายสถาบันมาร่วมสร้างสีสันกันอย่างสนุกสนานแล้วครับ
ท่านผู้ชมท่านใดที่อยู่บริเวณที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาสะพานพระรามแปดก็สามารถมาติดตามชมการแข่งขันรวมถึงไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสดคู่ชิงชนะเลิศในเวลา สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไปด้วยครับ
กลับไปที่คุณใบตองและคุณกอฟฟี่ครับ
ว่าคุณใบตองต้องชอบมากเพราะวันนี้ฝีพายต่างชาติมานี่คือแบบโอ้
โอ้โห วงแขนกล้ำเป็นมัดมัด เป็นยังไง
มีความสุขที่สุดแล้ว คนเดียวเลยนะ ใช่แล้ว

นี่คือบรรยากาศคร่าวเท่านั้นที่ตลอดข่าวมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันคุณผู้ชมครับ

ของบางพลัดนะคะรับประกันว่าทีเด็ดแน่นอน

เดี๋ยวช่วงนี้เราพักเบรกกันไปกับกลองยาวสนุกกัน
สักครู่เดียวครับ

โปรดติดตามตอนต่อไป